ด้วยว่าฟังอาจจะพูดผิดไปผิดเวลาหรือ

ซึ่งวันนี้ขอรับเรื่องพวกนี้ให้เป็นความรับผิดชอบก่อน

ในอนาคตละกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอให้พวกพี่ๆทุกคนนะครับผมก็เอ่อช่วยให้กำลังใจเราละกันว่าจะ ได้แบบ ในอนาคตเราจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยช่วยให้กำลัง ใช่ ค่ะ
ในส่วนที่เขาว่าเราเป็นต้นเหตุทำให้เราให้เขาคู่กับเขาต้องแยกจากกันเลิกจากกัน จริงๆหวานว่าถ้ามันเป็นเรื่องบุคคลที่สามอะนะคะ

ขออนุญาตที่จะไม่กล่าวพาดพิง
หรือว่าไม่อยากจะพูดถึงเขาอะค่ะ
เพราะว่าจริงเขาก็ไม่ใช่คนที่ อยู่ในสื่อทำงานแบบเราใช่ไหมคะ
ก็ไม่อยากให้เขามามีชื่ออยู่กับเรื่องใหม่ในชีวิตเรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะขออนุญาตจริงๆที่จะ
แต่คนรอบตัวเขาพยายามขุดคุยเรื่องราวในอดีตของเราขึ้นมา

เรียกว่าเขาก็คอมเมนต์อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะนะคะ
ก็จริง ๆ มันก็เป็นสิทธิของเขาเราก็ไปห้ามอะไรไม่ได้อะไร
ที่เกิดขึ้นกับทั้งคู่นะฮะ จริง
จริงหวานว่า ผลกระทบจริงๆเนี่ยมันเป็นกระทบด้านจิตใจมากกว่านะคะ
เพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้เวลาที่เราเจอคนด่าคนว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรปแรกเนี่ยเครียด แรปสองนอย แรปสามกลุ้มใจ
แต่ว่าประเด็นคือเรามีหน้าที่เราต้องรับผิดชอบอีกหลายอย่างอะค่ะ
เรามีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำแล้วงานเราอะมันมันต้องยิ้มอะค่ะ
แต่ถ้าเราเอาเรื่องนี้มาใส่ใจเราก็มันก็ไปต่อไม่ได้อะค่ะ
ทุกคนมันก็ต้องมีทั้งคนว่าคนอะไรแล้วเขาก็คอมเมนต์อยู่ในพื้นที่ของเขาด้วย
คือจริงหวานก็ไปห้ามเขาไม่ได้อะนะคะ
ก็จริง ๆ มันก็เป็นพื้นที่ของเขาอะค่ะ แต่คือตอนนี้เพื่อนคนนี้คือหวานไม่ได้คุยแล้วด้วยเลยใช่ไหมคะ

อย่างคู่เรามีการคุยกันไหมคะพอมันเกิดข่าวเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมีการให้กำลังใจ
กันหรือว่าพูดคุยกัน ยังไงบ้าง แน่นอนครับผมคือไม่ใช่แค่กวางนะครับ
คือคนรอบตัว อันนี้ต้องขอขอบคุณคนรอบตัวเราด้วยนะครับ
ว่าจะเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หรือใครก็ตามที่อยู่รอบตัวเราแล้วให้กำลังใจเนี่ย
ต้องขอบคุณมากๆจริงๆก็คือ เอ่อทั้งหวานเองทั้งกวางเองก็ตอนนี้ก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ค่ะ
ต่างคนต่างให้กำลังใจกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม จริงๆพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ
เวลาอาจจะมีก่อนหน้านี้โทรมาสัมภาษณ์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆอยากจะพูดทีเดียวพร้อมกันไปเลย
แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ เวลาเจอกันก็แบบสู้ๆนะ
ฝากมาทางพี่ต่าย พี อาร์ ฝากมาโดยตรงอะไรเงี้ยพี่ต่ายอะค่ะ
จริงก็ได้รับทุกกำลังใจนะคะแล้วก็คอมเมนต์ดีอะไรก็ได้อ่านค่ะ
ก็สร้างกำลังใจให้เราเราก็มีแรงที่จะทำ ชีวิตข้างหน้าให้ดีต่อไป
โฟกัสในเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปแล้วสถานะตอนนี้คือยังไงคะ
ทั้งคู่เรียกว่าอะไรคะเรียกว่าแฟนไหมคะ เอาไง
จริงๆเขาก็เป็นคนดีอะค่ะเป็นคนที่เราก็หวังดีต่อกันแล้วก็
เป็นคนที่เราก็คุยคุยกันอยู่จริงๆอะนะคะก็
ผมบอกไม่ได้ดิต้องให้เขาพูด โอ้ย เดี๋ยวไปตกลงกันก่อน อะผู้ชายผู้ชายต้องบอก
เดี๋ยวอีเวนต์หน้ามาตอบแล้วกัน พี่กวางมีการขอพี่หวานเป็นทางการไหมคะว่า ครับ ไม่มี
คือหวั่นว่าบางทีแบบว่าพอเราอายุโตขึ้นใช่ไหมคะมันก็ไม่มีมานั่งแบบสวัสดีจ้าเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย แต่เขาก็บอกว่าเขาแต่เขาก็บอกว่าเขารักจริงหวังแต่งเรา ค่ะ จริง ๆ ก็ต้องขอบคุณก่อน
เพราะว่ามันเหมือนเขาก็ให้เกียรติเราให้เกียรติครอบครัวเราอะนะคะ
ที่ที่คบกันแบบแสดงเจตนาดีมีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากแต่ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่อง อนาคตเนาะ
ยังไงถ้ามันมีอะไรอย่างนี้พี่ต้องมาอีกรอบ
ต้องมาอัปเดตกันอีกรอบ สรุปยังไม่เรียกว่าแฟนนะตอนนี้ ยังไม่ ยังไม่เรียกหรือว่าเรียกแฟนดีคะพี่จะได้บอกถูก จะได้เขียนถูก เออเดี๋ยว ฮะ
เออว่าเป็นแฟนหรือคนหรือยังไงคะ ครับ ยังไงดีคะ ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆก็ คุณแม่มา ก็จะถามถามนิดนึงว่าครอบครัวเราว่ายังไงบ้าง ครอบครัว ผู้ใหญ่ว่าไง
จริงถ้าถามถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ
ว่าครอบครัวรู้หรือว่ายังไงบ้าง

แง่จิตใจเราเขาก็ไม่ได้ถามอะไร แล้วก็จริง ๆ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นกำลังใจสำคัญนะคะ คือท่านเข้าใจเราแล้วก็จริง ๆ ลูกอะค่ะ จะทำอะไรมาก็ตามแล้วเราก็เป็นคนนะคะมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่ support เราอยู่แล้ว แล้วก็คุณแม่ก็ support พี่กวางด้วยก็ค่ะก็ สนิท กันคุณแม่ไฟเขียวใช่ไหมคะ คือไม่ ทางฝั่งของกวางเอง ก็ ก็ก็เขียวมั้งครับ
จะได้รู้จักด้วยค่ะ แม่ก็ให้ดูดูกันไปค่ะ ต่างคนต่างรู้จักของผู้ใหญ่ของต่างฝ่ายด้วยเนาะ คุณ แม่ไป เขียวให้ มีไปเจอบ้างครับครับผม เพราะคุณ แม่คุณแม่เขาก็อย่างคุณแม่กวางเนี่ยก็ คือให้ให้อิสระเรื่องตัดสินใจอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับค่ะไปเจอบ้างค่ะ นะฮะ
แต่ว่าก็คืออยากให้เขาเห็นด้วยอยากให้เขาแบบมองเห็นว่าเราทำอะไรกันอยู่

เคนะ ขอบคุณค่ะ ใครก็ได้ถ่ายรูปช่วยด้วย เอาแดงถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรียกให้ ได้ค่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แล้วค่ะใจเย็นๆค่ะ คะ จะเป็นแรง พี่บอลพี่หวานจ๋ากล้องนี้ค่ะ โอเค พี่ขอแนวนอนด้วยสิ ตั้งไปแล้ว เก๋แนวนอนจ้ะเดี๋ยวเรียกให้วางนะ

เดี๋ยวแผงใหญ่ เดี๋ยวก่อน ค่ะทางโน้นเลยค่ะ อะค่ะ
เก๋ดีดี
เก๋นี่นี่เอ้ยสวยเลยเก๋
กวางน้ำหวานค่ะพี่กวางน้ำหวานกล้องนี้นะ
เอา
พี่แดงยกขาหน่อย
เอากลางน้ำหวานกล้อง
ไม่ผมว่า
ต้องนี้ต้องนี้หนึ่งสอง
พี่ไม่ได้เหยียบแล้วนะ
จ๋าจ๋าลงหน่อยจ๋า

ได้ได้ได้ได้
ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นไมค์สายแต่
เดี๋ยวส่ง
ให้นะคะ
ไหนครับ พี่โดมเดี๋ยวของให้นะ
พี่หว่า
ขอบคุณนะคะ